เมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่า
บริษัททูวิชั่นนะครับผู้ที่ถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด
ฟุตบอลไทยจะขอยกเลิกถ่ายเท่าสดในซีซั่นนี้
แต่ล่าสุดนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาบอกแล้วนะครับว่า

ซึ่งก็ทำให้สโมสรเองก็ค่อนข้างวิตกพอสมควร
เพราะว่าถ้าเกิดมีการยกเลิกการถ่ายทอดสดจริง
เงินก้อนที่สโมสรจะได้รับจากค่าลิขสิทธิ์ตรงนี้

เมื่อวานมีข่าวในโลกโซเชียลพร้อมกับจดหมายฉบับนี้ออกมานะครับ
แล้วก็ปฏิเสธที่จะจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ตามที่ได้มีการทำสัญญากันไว้
เนื่องจากเหตุผลก็คือสมาคมไม่สามารถปฏิบัติตามสัญญาได้
ก็เลยทำให้โลกโซเชียลเองก็สงสัยว่าจริงหรือไม่จริง

และสร้างความสับสนให้กับทั้งสโมสรและก็แฟนบอลด้วยนะครับ
แล้วก็ส่งผลเสียหายนะครับต่อสมาคมแล้วก็บริษัททูวิชั่นเจ้าของสิทธิประโยชน์ด้วยนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมานะครับได้มีการหารือร่วมกันมาโดยตลอด
เพื่อที่จะร่วมกันสรุปหาทางออกที่ไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ทุกฝ่ายนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับขณะนี้สมาคม ยังคงจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนด
ตามที่นายกรัฐมนตรีออกใช้บังคับอย่างเคร่งคัดต่อไปนะครับ
กว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าดีขึ้นและได้รับอนุญาตให้จัดการแข่งขันได้
เพื่อให้เป็นไปตามสัญญาที่มีกับบริษัทคู่สัญญาต่อไปนะครับ
เบื้องต้นก็สโมสรเองก็พอที่จะสบายใจได้
เพราะว่าตามข่าวในโลกโซเชียลไม่เป็นความจริงนะครับ

ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ชี้แจงนะครับว่า

เพราะว่าได้มีการแจ้งให้สโมสรสมาชิกได้เตรียมการไปแล้ว
ซื้อขายในรอบพิเศษเดือนสิงหาคมไปแล้วด้วย เพราะฉะนั้นก็ยืนยันนะครับว่าไทยลีกเร็วสุดที่จะกลับมาก็คือกันยายนครับ

สโมสรเขาก็ทราบแล้วว่าเราจะกลับมาแข่งเดือนกันยายน
แต่ละสโมสรก็ได้วางแผนการบริหารจัดการนักเตะนะครับ
บางสโมสรนักเตะต่างชาติก็อยากกลับบ้าน
ตรงนี้มีการดำเนินการมีการบริหารของแต่ละสโมสรไปแล้ว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้ขอ
ถือว่าเป็นปีสุดท้ายนะครับสำหรับทูวิชั่นในการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยนะครับ
หลังจากนี้นะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็จะมีการจัดประมูลขึ้นใหม่นะครับ
ผู้ที่คว้าสิทธิ์ในรอบใหม่เนี่ย
ก็จะได้สัญญาในการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยทุกชุดเลยนะครับ
ด้วยระยะเวลา แปด ปีด้วยกันครับ ใช่ครับ

สถานการณ์ของการแพร่ระบาดตรงนี้